มาดูเรื่องราวของ พ่อลูกคู่หนึ่งที่บุรีรัมย์นะ
คือผมเชื่อว่าคือลูกใครใครก็รักอะนะ
อยากให้ลูกเป็นเด็กดีนะได้ดิบได้ดี
แต่ทีนี้ พ่อที่บุรีรำคนนี้เนี่ยเขามีลูกชายอายุสิบขวบ
เขาตีเขาเฆี่ยนลูกจนแบบ เป็นแผลทั้งตัวนะ เป็นเพราะ

บอกว่าลูกชายอายุสิบขวบของเขาแอบไปเอานมโรงเรียนที่ครูแจกไว้ให้ดื่มช่วงปิดเทอมเนี่ย
แต่ว่าเอาไปขายเพื่อหาเงินมาซื้อประทัดจุดเล่น
จับได้ก็เลยตีซะเนี่ยดูไม้เนี่ยครับ

จนมีชาวบ้านมาเห็นอะ เด็กนี่แบบบาดแผลนี่เต็มตัวนะครับ
รอยเขียวช้ำทั้งแขนขาตียันหน้ายันหู
ดูแผลที่ตัวนะคะ ข้างหลังก็มี เลือดซึมหมดนะครับ
พ่อเขาก็บอกอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ตอนนี้น้องก็ได้รับการช่วยเหลือไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านใหม่ชัยพฤษนะครับ

ก็เขาอยู่กันที่ตำบลกู่สวนแตงอำเภอบ้านใหม่ชัยพฤษจังหวัดบุรีรำ
พ่ออายุสี่สิบแปดน้องเป็นเด็กชายอายุสิบขวบนะครับ
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาดูแลแล้วนะครับ
เด็กก็ไปอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวนะครับ
มีสหวิชาชีพเข้ามาดูแลมาสอบถามข้อเท็จจริง
น้องบอกว่าถูกพ่อใช้ไม้เรียวกับไม้แขวนเสื้อ เขี้ยนตีในบ้าน
เพราะพ่อโกรธที่เอานมกล่องที่โรงเรียนแจกให้ไว้ดื่มช่วงปิดเทอมเอาไปขาย
ซึ่งเด็กยอมรับว่าก็ทำแบบนั้นจริง
เอาไปขายได้เงินมาเจ็ดสิบบาท
อยากได้เงินไปซื้อประทัดจุดเล่นกับเพื่อน
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาถูกพ่อตีบ่อยแต่ไม่เคยรุนแรงเท่าครั้งนี้
ตอนนี้กลัวไปหมดแล้วกลัวจนถึงขั้นไม่อยากกลับไปอยู่กับพ่ออีกกลัวถูกตีอีก
เจ็ดสิบบาทครับ แล้วเราเราเรา

ซื้อขนมครับ แต่ว่าซื้อประทัด
จริงไหม แต่ไม่ได้ซื้อประทัดเนาะ ไม่ครับ ซื้อแล้วก็เลิก
เล่นครับกลัวมือขาดครับ กลัวมือขาด แล้ว พอ

พอเอานมไปขายครับ เราเราเราได้ไปกี่กล่อง สามครับเหลือสามกล่อง ไม่ใช่ได้ได้ได้ได้นมมาเท่าไหร่ถึงขายได้เจ็ดสิบ ยี่สิบสี่

ขายไปยี่สิบเอ็ด เอาเงินมาเจ็ดสิบซื้อประทัดจุดเล่น
พ่อเขาบอกว่าเขาก็โกรธอะนะโมโหลูกที่ลูกโกหกด้วย
นะครับเนื่องจากนมที่เด็กในหมู่บ้านได้มาจากโรงเรียนเนี่ยได้กันมาแบบเป็นกล่องใหญ่อะ
แต่ลูกชายอะบอกพ่อว่าได้มาสามกล่อง ก็คือที่เหลืออยู่ไง
ไอ้ที่เหลือนั่นแหละ ก็เลยโมโหเพราะว่าตัวเองก็ทำงานรับจ้าง
มีรายได้แบบเป็นวันวันไหนมีคนจ้างก็มีเงิน
ไม่มีคนจ้างก็ไม่มีเงินแทนที่ลูกจะเก็บเงินไว้เก็บนมไว้กินช่วงปิดเทอม
ก็ไม่มีนะแล้วลูกก็ยังมาโกหกอีกยอมรับว่าตีลูกแรงไป
ไม่คิดว่าลูกจะบาดเจ็บขนาดนี้เขาก็รักลูกไม่อยากให้ลูกนิสัยเสีย
แต่ถ้าไม่ทำโทษเลยโตขึ้นมาลูกก็จะเป็นคนไม่ดี
ก็เลยต้องลงโทษด้วยการตีแต่จากนี้ไปสัญญาว่าจะไม่ตีลูกรุนแรงแบบนี้อีกแล้ว
อื่นเขาได้มาเป็นกล่องใหญ่ๆแล้วก็พยายามสอบถามว่า นมที่เหลือไปไหนมัน
ก็เลยจับไม้เรียวมายังไม่ตีนะ
มันก็บอกเอาไปขายเอ้า
ทำไมทำอย่างนั้นได้ไงทำไมเอาเอาเอามาเผื่อตัวเองที่บ้านไปกินที่บ้าน
แล้วไปขายให้ใครมันก็บอกว่าให้กับคนในบ้าน
แล้วทีนี้ก็ตีทีหลังจะทำอีกไหมไม่ทำแล้วครับ

คือไม่ไม่อยากไม่อยากให้เป็นนิสัยแบบนี้
คืออยากให้คือได้มาก็เอามาไว้ที่บ้านเผื่อตัวของมันเองให้ให้ให้เขากินเองนั่นแหละ
ไม่อยากจะตีอะแต่มันอดไม่ได้ไงถ้าเรา
แต่ชาวบ้านเขาเห็นไงเขาสงสารเด็กก็เลยไปบอกผู้ใหญ่บ้าน

ก็เลยเป็นคดีความกันขึ้นมานะครับ
หลานถูกพ่อตีก็วิ่งมาหานะ
มีบาดแผลเต็มตัวเลยตอนนั้นตกใจมากไม่คิดว่า
ลูกชายจะตีหลานแรงขนาดนี้นะครับ
ก็เคยเห็นลูกชายตีหลานหลายครั้ง
แต่ก็ไม่หนักเท่าครั้งนี้เคยเตือนไปแล้วลูกก็ไม่ฟัง

ก็ขอให้ตำรวจดำเนินคดีไปตามกฎหมายกันแล้วกัน

หลานหายเจ็บก็ไม่ให้ลูกไม่อยู่กับลูกกับตัวเองแล้ว
ถ้าแม่เขาจะมารับเนี่ยคือเขาแยกกัน
ถ้าแม่จะมารับไปอยู่ด้วยก็เอาไปได้เลย

คือปัญหาของเด็กวัยนี้มันก็เยอะแยะนะ
การปิดบังโกหกไม่พูดความจริงกับผู้ใหญ่เนี่ย
คือมาแก้ปัญหาด้วยการตีเนี่ยแล้วตีแรงขนาดนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะก็เข้าใจในมุมความเป็นห่วงของพ่อ
ไม่อยากจะให้ลูกโกหกอยากให้ลูกเป็นเด็กดี
เข้าใจในมุมเด็กเด็กแค่สิบขวบก็อยากได้ของก็เอาของไปขาย
เพื่อได้สตังค์มาไปซื้อของดีกว่าไปลักเล็กขโมยน้อยที่อื่น

วิธีการทำโทษมันแบบนี้ไม่ได้
ถ้าเขาทำอะไรผิดอีกทีนี้เขาจะยิ่งไม่กล้าบอกใหญ่ ใช่

ตำรวจสพบ้านใหม่ชัยพฤษที่บุรีรำก็แจ้งข้อหากับพ่อ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นผู้อื่น
เป็นเหตุให้รับอันตรายแก่กายนะครับ
ก็ รอผลการตรวจสอบอาการของเด็กด้วย